ครับที่พ่อมาร้องทุกข์กับสื่อมวลชนนะครับบอกว่าขอความเป็นธรรมให้ลูกชายหน่อย
ลูกชายเนี่ยถูกต่อยฟันหน้าสองซี่นี้หายไปเลยครับ
ค่ะ เพราะว่าดีเจดังเขาคิดว่าตอนเข้าห้องน้ำที่หันซ้ายหันขวาเนี่ย
เข้าห้องน้ำตอนยืนปัสสาวะที่หันซ้ายหันขวาไม่ใช่อะไรคอยระวังตัว
ส่วนดีเจคู่กรณียืนปัสสาวะอยู่นะครับเสร็จธุระก็เดินตามดีเจออกมา
ชกเปรี้ยงหลายครั้งเลยยกมือขึ้นขอร้องบอกให้หยุดหยุดก็ไม่หยุด
เขาบอกตอนนี้เนี่ยเสียหายหนักมากเพราะฟันหน้าสองซี่นะครับ
หักพูดก็ไม่ชัดเสียโฉมยืนยันว่าไม่ได้ดูของลับของดีเจครับ
ผมขอชี้แจงอย่างนี้ครับเวลาที่ผมไปเข้าห้องน้ำคนเดียวนะครับ
ผมนะครับเป็นผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมยืนฉี่แน่นอนครับ
ผมไม่มีทางจะไปเข้าห้องน้ำแบบข้างในแบบผู้หญิงนะฮะแล้วเวลาผมยืนฉี่นะครับ
ผมก็ต้องมองซ้ายมองขวาดูความปลอดภัยของผมนะครับ ว่าผมปลอดภัยไหมถูกต้องไหมครับผม
แล้วในเวลานั้นเป็นเวลากลางคืนด้วยครับซึ่งผมฉี่เสร็จนะครับผมจะกลับบ้านแล้ว นะครับผม
ผมไม่ได้ไปมองของเขาเลยครับฟันหน้าหลุดสองซี่ครับแล้วก็ฟันด้านข้างที่หลุดนะครับ
ได้รับความกระทบกระเทือนครับ ระบบประสาทฟันเสียครับผม
ก็ตอนนี้ก็หลังจากที่วันที่เกิดเหตุผมก็ไม่สามารถทำงานได้ครับ
เพราะว่าผมพูดจาไม่ชัดพูดจาลำบากครับผมแล้วก็เคี้ยวอาหารลำบากด้วยครับ
พ่อไม่ยอมฮะพ่อของผู้เสียหายไม่ยอมนะครับเล่าบอกว่า
ตำรวจติดต่อดีเจคู่กรณีมาเจรจาหลายครั้งนะแต่เลื่อนตลอดเลย
เมื่อวานคู่กรณีโทรไปหาภรรยา บอกขอโทษ ที่ทำไปเพราะว่าบันดาลโทสะ
เพราะว่าลูกคุณมามองตอนที่เขาปัสสาวะนะฮะลูกชี้แจงบอกไม่ได้คิดลามก
แล้วมีแฟนเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งแท่งนะครับ
พ่อบอกพ่อรับไม่ได้รับไม่ได้ตรงไหนพ่อ คือคู่กรณีมาถามลูกชายแบบนี้
ลูกคุณทำงานอะไรอยู่วงการบันเทิงไหมเป็นดาราไหม

ผมก็จะได้พอดีผมถามเพราะว่าจะได้ไม่ขาดรายได้ในเรื่องนั้น
จริงมันขาดรายได้ตั้งแต่วันที่เขาโดนถูกกระทำแล้ว นะครับ
มันมันไม่ใช่เลยฮะมันไม่ใช่เลยในเรื่องที่คุณจะ มา
มันมียิ่งมีความคิดแบบนี้มามาคุยกับเราเนี่ย
เป็นคนที่คิดแย่นะครับ มันไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องนะ
จนถึงขณะนี้การเจรจาก็ยังไม่เกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่าดีเจนั้นเลื่อนนัดและยังไม่บอกด้วยว่าจะคุยกันเมื่อไหร่ครับ